สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกในวันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ
กับคุณป๊อปอริยานักแสดงแล้วก็อดีตนางสาวไทย
ที่ได้สูญเสียคุณแม่ปฐุมวันในวัยเจ็ดสิบสามปีไปอย่างไม่มีวันกลับ
ด้วยอาการป่วยเกี่ยวกับโรคทางสมองนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งคุณแม่เนี่ยป่วยมาเป็นเวลาสิบปีแล้วแล้วก็ได้จากไปอย่างสงบในวันนี้นะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งและร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสิริโสภาด้วยนะคะ
คือจริงแล้วถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของพี่ป๊อปอารยาเนี่ย
จะเห็นว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสิบปีพี่ป๊อปเนี่ยดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีนะ
ถ้าเข้าไปติดตามในอินสตาแกรมทุกเทศกาลก็จะมีการมอบดอกไม้ให้
จะมีการแสดงออกถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กันคือคุณแม่เนี่ยบางทีพูดคุยกันเหมือนรู้เรื่อง
มันก็จะมีภาพโมเมนต์ซึ้งอย่างนี้ค่ะอันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่พี่ป๊อปเนี่ย
เขาโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมก็จะมีหลายภาพ มีทั้งภาพครอบครัวทั้งภาพของพี่ป๊อป
แล้วมันก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่พี่ป๊อปเนี่ยเหมือนกับว่าพูดคุยกับคุณแม่อยู่
ว่าคุณแม่อยากจะให้ป๊อปทำอะไรอะไรอย่างนี้เหมือนแบบอยากให้ป๊อปมีเวลาไหม
คุณแม่ก็มีน้ำตาพี่ป๊อปเองก็มีน้ำตาเหมือนกัน
คุณผู้ชมลองไปดูได้ในอินสตาแกรมของพี่ป๊อปนะคะเป็นคลิปสุดท้ายที่ลงไว้
จริงแล้วอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมว่าพี่ป๊อปเนี่ยทำหน้าที่ลูกได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุด
จนวินาทีสุดท้ายนะคะยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่ด้วยนะคะ